โอเคนะคะ

แบบว่าเออเอาให้คนในครอบครัวญาติพี่น้อง

มารวมตัวกันที่บ้าน ใช่แล้วก็แบบว่าปิ้งบาร์บีคิวอย่างนี้กินกัน เพราะว่า ญาติอ๋อก็เป็นปาร์ตี้เล็กๆ
ก็จะได้ไม่ไปกวนคนอื่น เราก็จะไม่ต้องเหนื่อยจับลูก อย่าเลย พี่อยากมีชีวิตอย่างนุ้ยอะ

น้ำหนาว เอ๊ะปีนี้จะมีใครไปนะ
กางเต็นท์คืออะไร คอนเสิร์ต
เออลุ้นอยู่ อยากให้พี่จินไปอยากฟังเพลงเต่างอยอะ

หนึ่งสองสาม เตาเตาเตาเตาเตาเตางอยตาเตา

ว่าผู้ชายกับผู้หญิงเขาไปที่

ใช่เป็นคู่รักแล้วก็ไปพิธีสารเต่างอยเป็นเต่า
นี่ฉันแต่งเรื่องมาหลายเรื่องเรื่องนี้ฉันไม่แต่ง

จากนั้นก็ไปแบบไหว้ด้วยกันใช่ป่ะเป็นคู่รักอย่างนี้

ตั้งแต่มีผัวหายหัวไปเลยนะ

ได้ฟีเจอริ่งก็ทอดทิ้งเพื่อนเลยนะ

อะไรอะที่เป็นแรปที่เป็นแรปภาคเหนืออะพี่
ชื่ออะไรนะ ปู่จ๋าปู่จ๋าปู่จ๋า

ปีนี้ยังไม่ได้พาระดาไปเพราะมีระพี
ก็หอบเอาเอาแล้วพี่ห่อห่อผ้าไป เดี๋ยวนางหนาวไง
ใช่เขาประดับประดาเป็นดินแดนแห่งเสียงดนตรีค่ะ
สร้างสีสันแล้วก็พลังของความสนุก เลิศ
ซึ่งการตกแต่งเนี่ยนะไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เขาใช้ศิลปินชื่อดังระดับระดับโลก
มามอบปรากฏการณ์ความสุขแบบนี้ให้กับชาวไทยและก็นักท่องเที่ยว เลิศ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

เขาบอกว่าจัดบนพื้นที่ สามพันห้าร้อย ตารางเมตรพี่ค่ะ

มีตุ๊กตามีแบบว่าหอบของขวัญใหญ่ยักษ์มากเลย

แต่ทุกปีแต่ส่วนใหญ่ปีนี้เดี๋ยวกะว่าจะลองพาไปที่นี่ดูบ้าง

ทำไมอะ สงสาร สงสาร

ปอนน่ะใส่ชุดซันตาคลอสน่าจะขึ้น

ขึ้นอืดคือดูแบบรูปร่างเขาเหมาะไง

วดไปนั่น อืม อะ

ดีนะ แล้วก็เปลี่ยนแบบนี้ทุกสัปดาห์ เปลี่ยนไฟเหรอ?
เปลี่ยนสีไง อืมเพราะมันแตก เปลี่ยนหลอด
ไม่ได้แตกสิเขาใช้คุณภาพดี แต่ว่าเขาเปลี่ยนแบบเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสี ใช่
ก็คือแสดงว่าคือไปทุกอาทิตย์คุณก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศ
สามารถถ่ายแบบไม่ซ้ำกัน ก็คือคุณต้องไปทุกสัปดาห์นั่นแหละ
นั่นแหละ แล้วก็ดีตรงที่ว่าเขาก็จะมีโปรโมชั่นในห้างกันด้วยอะ ถูก
ดีเวลาเซลล์อะเนาะ Sephora ตรงนั้น
เธอรู้หมดเลยว่าตรงไหนมีอะไรอะฉันชอบตัวตรงนี้
ต่อมางานศิลป์แสงแห่งแรงบันดาลใจ ค่ะ
บนเนื้อที่กว่า สามสิบเก้า ไร่พี่คะ
พี่ โอ้โห พี่ต้องนั่งรถแกร็บอะ ถึงจะรอบ
พี่ดูดิ เฮ้ยพี่มันเหมือนญี่ปุ่นเหมือนกันเนอะ
น้องเขาเต็ม ที่มาก นะ สามสิบเก้าไร่ ญี่ปุ่นเขาจะชอบจัดอย่าง เงี้ย

เขาบอกว่าจัดประดับประดานะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแหละ
สีสันแสงสีคือเป็นแบบเหมือนอยู่ในดินแดน
แบบว่าเนอะแห่งความฝันเลยอะ นะ เหมือนเวลาเราไปต่างประเทศ
ทุ่งย่านี่เป็นแบบเป็นสีถ่ายรูปสวยน่าดูเลยอะ
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีอุโมงค์ไฟอันนี้ต้องไป
ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของเขา จริง ๆ ที่เซนเซนหน้าเซ็นทรัลเวิลด์อะ
ก็มีอุโมงไฟด้วยนะแต่อันนี้ก็น่าจะเป็นอุโมงไฟอีกอันหนึ่ง
เป็นสายรุ้งแล้วก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่กว่านิดนึงอะไรอย่างนี้
ยาว เป็นอุโมงค์ยาวอู้สวย อ๋อเป็นอุโมงค์ยาว
อะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอะนุ้ย ได้พาพี่น้องไป
นี่ไง รัชดาภิเษกซอยแปดนะคะ นี่ไงเนี่ยถนนรัชดา
ตรงข้ามเอสพลานาดรัชดาไม่เสียค่าเข้าด้วย เออ ฟรีเหรอ ดี เนาะ
ก็เปิดให้ชมฟรีนะคะ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ ตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มเป็นช่วงเย็นนะคะ
แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นถึงห้าทุ่มเลย
จัดถึงแค่วันที่ หก มกราคม เท่านั้นเองนะจ๊ะ อืม ต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะ หก มกราคมปี หกหนึ่ง
พอพูดถึงอุโมงค์นึกถึงอุโมงค์ตรงเกษตรอะเขาน่าจะจัดไฟเนาะ อืม หือ

แล้วจะมีเวลาดูเหรอพี่มันก็ต้องรีบๆผ่านกันไปเร็วๆสิ
ที่ไม่รีบไงช่วงเทศกาลรถน้อย
พี่อยาก จะไปดูไฟตรง นั้น อะงั้นไม่ต้องจัดไฟอะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ้าวแต่ไม่ได้อยู่ในปีนี้

พี่ก็อยู่แต่ในโรงแรมไงพี่หนาวไง

อวยพรปีใหม่นิดนึง

ทั้งชีวิตทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ อืม

จะได้เผื่อแผ่ให้กับคนอื่นด้วย ดีมากเลยนะคะ
เป็นคำโวยพรปีใหม่ที่ให้คุณผู้ชมมีความสุข

เท่ากับสุขภาพร่างกายแข็งแรง

เธอเรา จะไปทำไม

ยังจะต่ออีก
เดี๋ยวกลับมาเจอกันปีหน้าเนอะคุณผู้ชมนะคะ